มาถึงโหมดเรื่องของการเมืองกันต่อนะครับ
ใช่ค่ะดูเรื่องของการเมืองหน่อยละกัน
คือทั้งความเคลื่อนไหวหลายพัก
ประชาธิปัตย์เองเราเคยนำเสนอข่าวไป

ว่าฝ่ายหนึ่งจะเข้าร่วมกับทางพลังประชารัฐ

กกตมีการประกาศออกมาแล้ว
เรื่องของคะแนนรายพักร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย

ว่าหลังจากนี้จะเอายังไงต่อ
ก็ต้องมีการหารือกันแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าบ่ายนี้
จะออกมาแถลงช่วงกี่โมงนะคะ

เพราะว่ามีแก่นำของพักก็ทยอยเดินทาง

อย่างเช่นพลตำรวจโทวิโรธเป่าอินหัวหน้าพักนะคะ
มีเลขาธิการพักอย่างนายภูมิธรรมเวชยชัย

แถลงผลคะแนนการเลือกตั้ง
แล้วมันต่างกันที่ตัวเลขผู้มาใช้สิทธิ์
รวมถึงคะแนนเลือกตั้ง
แล้วบ่ายนี้ค่ะมีรายงานมาด้วยว่าพักเพื่อไทย
ก็จะประสานหัวหน้าพักทั้งห้าพัก

ไม่สนับสนุนการสืบทอดอำนาจของคอสช.
จะเข้ามาประชุมกันที่พักเพื่อไทยนะคะ
เพราะว่าอันนี้คือเขาบอกมานะว่า
บวกห้าก็คือพักเพื่อไทยเอง

แต่ก็ไม่ได้พูดถึงอีกหนึ่งพัก
คือพรรคเศรษฐกิจใหม่คุณมิ่งขวัญเหมือนกันนะ

ก็พูดถึงความชัดเจนของกรกตในการประกาศคะแนน
เลือกตั้งว่าตอนนี้ยังหาข้อสรุปที่ตรงกันไม่ได้

เวลาหกวันแล้วค่อยออกมาประกาศ
มันเป็นการใช้เวลาที่มากเกินไป
กับการทำหน้าที่นับคะแนน

ว่าตัวเลขที่นั่งสอสอมันเปลี่ยนแปลงได้ทุกวัน
แต่ทุกพักการเมืองเองก็มีข้อมูลเก็บรวบรวมเอาไว้แล้ว

จะไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอน
แล้วก็เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองเลยค่ะ
มองการเลือกตั้งครั้งนี้อาจซ้ำรอยปี สองพัน
ที่การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อย เนี่ย
ถูกมองว่าเป็นการเลือกตั้งที่สกปรกที่สุดของเมืองไทย
โดยนายภูมิธรรมเปรียบเทียบกันเรื่องของทั้งหนึ่ง
การออกแบบกลไกการเลือกตั้งสร้างผลกระทบอะไรกับประเทศ
เรื่องของมหัศจรรย์คำว่าเจ้าหน้าที่รัฐ

การเลือกตั้งที่ไร้การจัดการผิดเพี้ยนจากกรกต.
กลไกของรัฐที่คุกคามนักการเมืองฝ่ายตรงข้าม
แล้วก็ข้อมูลหลักฐานที่ว่อนโซเชียลรวมถึงเรื่องของผู้คุมอำนาจด้วย
หากย้อนไปปี สองพันห้าร้อย ถือว่าเป็นการเลือกตั้ง
ที่มีทั้งการชุมนุมประท้วง
มีทั้งเรื่องของการคุกคามต่างตั้งแต่ก่อน

กระทั่งหลังเลือกตั้งเรื่องของการนับคะแนน
หลังผลการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อย เนี่ย
สื่อมวลชนประนามว่าเป็นการเลือกตั้งที่สกปรก
แต่ว่าจอมพลปพิบูลสงครามแถลงต่อหนังสือพิมพ์บอกว่า

เรียกว่าเป็นการเลือกตั้งที่ไม่เรียบร้อยเท่านั้นเองนะครับ

กับการเลือกตั้งครั้งปี สองพันห้าร้อย นะครับ

เพราะบอกว่าอยากให้กรกตมาชี้แจงหน่อย
ว่าบัตรเขย่งเนี่ยสรุปมันคืออะไรเขย่งมาจากที่ไหน
ทำไมถึงต้องบรรยัติศัพท์ขึ้นมาใหม่แล้วสังคมก็สับสนเหลือเกิน
เรื่องบัตรเขย่งกลายเป็นศัพท์ใหม่
ที่เราก็เพิ่งได้ยินกันนะหลายคนรวมถึงฝากฝั่งการเมือง
เขาก็สงสัยเอ๊ะกรณีที่เมื่อวานนี้
ทางรองเลขาธิการกรกตรองกฤษเอื้อวงออกมาแถลง
พูดถึงเรื่องกรณีผู้มาใช้สิทธิ์ไม่ตรงกับยอดบัตรที่ใช้
อาจเกิดจากบัตรเขย่ง
ประมาณว่าคนไปลงชื่อที่หน่วยแล้วแต่อาจจะยืนรอ
ยืนรอเสร็จไม่ได้รับบัตรเลือกตั้ง
ไม่ได้เข้าไปกาบัตรเลือกตั้งในครูหาแต่เดินกลับบ้านซะก่อน
อันนี้อาจจะเกิดการที่จำนวนของผู้ใช้สิทธิ์
ไม่ตรงกับยอดบัตรที่ใช้หรือเรียกว่าบัตรเขย่ง
เรื่องนี้นะมีคนโจมตีบอกกรกตเนี่ย
ประดิษฐ์ถ้อยคำใหม่บัตรเขย่งไม่มีในกฎหมาย
กับเรื่องของบัตรเสียกับบัตรที่ไม่สามารถ

อันนี้นายศรีสุวรรณจัญญาเขาก็บอกนะ

ค่ะ แต่ว่าเรื่องบัตรเขย่งนี้เลยค่ะพรรคเพื่อไทยเขาก็บอกนะ จริงๆ อยากให้ทั้งกกตทั้ง เจ็ด คนอะมานั่งแถลงพร้อมกันเลย แล้วหนึ่งสิ่งสำคัญคือต้องตอบคำถามให้มันชัดเจน ทุกข้อสงสัย เพราะว่าเอาจริงๆ เรื่องตัวเลขเนี่ยต่อให้แถลงมาร้อยแล้ว แ ต่พอสื่อเองหรือว่าชาวโซเชียล ครับ อืมครับเออ เออ
เขาไปจับให้ดูมาบวกลบคูณหารกันเนี่ยมันก็มันยังไม่ตรงกัน
แค่บัตรดีบัตรเสียบัตรโหวตโนก็พอแล้ว

ค่ะมาดูทางด้านพักประชาธิปัตย์กันหน่อยละกันนะคะ
ช่วงบ่ายนี้จะมีการประชุมกรรมการบริหารพักชุดรักษาการ
เรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจอนาคตทางการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์

จะร่วมรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐไหม

เพราะอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมเสียงแตกตอนนี้
พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยความเห็นแตกเป็นสองฝ่าย
คือมีฝ่ายที่ต้องการให้พักรักษาจุดยืนเดิม
ของอดีตหัวหน้าพักอย่างนายอภิษฎ
คือไม่เข้าร่วมรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐ

ส่วนอีกฝ่ายนึงอยากเข้าร่วม

ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในฝากฝั่งของอดีตแก่นำกปปศเดิม

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูความเคลื่อนไหวบ่ายนี้
ไม่ว่าจะเป็นฝากฝั่งของประชาธิปัตย์เอง
รวมถึงพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะ นะครับ